ไปอีกหนึ่งจังหวัดที่จัดงานใหญ่โตเลยค่ะประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
บอกเลยว่าที่นี่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้จังหวัดไหนเหมือนกัน ส่วนใหญ่เขาจะจัดกันแบบเทศกาลยาวๆเป็นอาทิตย์นะ
คือยิ่งใหญ่มากนะที่นี่เพราะเขาจัดที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเลยนะคะ
เขาเรียกว่าเมืองเก่า แล้วก็มีการแสดงมีโอ้โหเยอะแยะมากมายที่เนี่ยนะคุณ
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันเยอะมากทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
นี่มีจุดแลกเบี้ย ถูกต้องคุณรู้นี่
เคยแอบไปอยู่ แอบไปเหรอเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
นี่คือเทศกาลประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟในปีนี้
คือเขาเริ่มมีบรรยากาศมาให้ดูกันแล้ว
ใส่ชุดทงชุดไทยสวยงามน่ารักมากแล้วจัดยิ่งใหญ่เลยคุณ
คุณจะได้สัมผัสบรรยากาศย้อนยุคย้อนอดีตเจ็ดร้อยปีที่สุโขทัยเจริญรุ่งเรือง
เมืองเก่าของเรานั่นแหละค่ะ ส่วนที่คุณชนะบอกตลาดแลกเบี้ย ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเลยนะที่นี่นะที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมา
คือคุณจะต้องมาแลกเบี้ยเพื่อจำลองวิถีชีวิตชาวสุโขทัยในอดีต
ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ได้รับความสนใจมากนะคะมีนักท่องเที่ยวมาโอ้โหมาคึกคัก
แลกเบี้ยมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันมากมาย
คือเขาบอกว่าเอาเงินสดมาแลกเบี้ยเป็นเหมือนแลกคูปองอะ
เอออารมณ์ประมาณนั้นเลย ประมาณนั้นเอาไว้ซื้อ
ปะวัฒนธรรมระบำรำฟ้อนให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอีกด้วยและสำหรับปีนี้ทางจังหวัด
สุโขทัยเขาจัดงานยาวมากสิบเอ็ดวันเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ยาวไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนเลย ยกมือทำไม
ขออนุญาตครับครู ขอเล่าถึงประสบการณ์หน่อยครับ ว่า
คือผมเคยเรียนอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยที่เนี่ยเมืองเก่าเนี่ยเขาจัดเป็นประจำอยู่แล้ว
กับงานเทศกาลลอยกระทงแล้วเขาจะจัดยาวไปแบบนี้แล้วไฮไลท์สำคัญของงานเนี่ยคือเขาจะมีการจัดงานแสงสีเสียง
เพื่อเล่าถึงประวัติศาสตร์ยาวนานของทางจังหวัดสุโขทัยเขา
แต่เขาเคลมเอาไว้เลยนะว่าสุโขทัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เหมือนกับว่าให้กำเนิดประเพณีลอยกระทง
ต้นตำรับเลยเขาจะมีระบำสุโขทัยไงการเล่าเรื่องราวต่างอะไรอย่างนี้